สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาดูกันที่การประมูลรองเท้าวิ่งของพี่ตูนนะคะ
ต้องบอกว่าสู้กันดุเดือดจริงนะคะเหล่าคนใจบุญทั้งหลายนะคะ
ตอนนี้เนี่ยยอดประมูลในโครงการเก้าคนละเก้าของรองเท้าพี่ตูนเนี่ยอยู่ที่สี่ล้านสี่แสนบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นการประมูลรองเท้าสี่คู่ที่เขาวิ่งอยู่ในโซนภาคใต้เพื่อนำรายได้ไปสมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนั่นเองนะคะ ซึ่งได้ทำการปิดการประมูลไปเมื่อประมาณ สี่ ทุ่มเมื่อคืนนี้
คู่แรกค่ะใต้สุดสวมจากจุดสตาร์ทอำเภอเบตงจังหวัดยาลาจนถึงจังหวัดสงขลา
เนื่องจากว่าเป็นคู่แรกนะคะสำหรับการสร้างประวัติศาสตร์ราคาก็เลยสูงลิฟต์อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม
มาดูกันที่คู่ที่สองกันบ้างนะคะคู่ที่สองมีชื่อว่าสู้ซึ่งเป็นเสียงเชียร์ที่กึกกล้องของคนไทยทั้งประเทศที่ส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนและนักวิ่ง
ก็เลยเป็นที่มาของรองเท้าคู่นี้นะคะ ปิดการประมูลเลขสวยมากเลยคุณผู้ชมค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
มาต่อกันที่คู่ที่สามคู่นี้มีชื่อว่าฝ่าฝนค่ะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าคู่กายพี่ตูนในช่วงเวลาที่พี่ตูนเนี่ยต้องวิ่งผ่านพื้นที่ที่ต้องเจอมรสุม
แต่ต่อให้ฝนจะเทลงมาแค่ไหนคุณเชื่อไหมว่าพี่ตูนเนี่ยก็ไม่เคยท้อก็สามารถที่จะวิ่งฝ่าฝนด้วยรองเท้าคู่นี้
ปิดราคาประมูลอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะเลขก็สวยเหมือนกันนะคะ
และคู่สุดท้ายค่ะก็คือคู่พี่ตูนศูนย์นั่นเอง ใช่แล้วค่ะเป็นคำฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง แล้ว
จากความไร้เดียงสาของน้องมาร์คนะคะเด็กน้อยจากจังหวัดสุราชที่ไม่ทันได้ถ่ายรูปคู่กับพี่ตูนพี่ตูน
ก็วิ่งไปซะก่อนแล้วก็เลยเป็นที่มาของวลีพี่ตูนศูนย์นั่นเองนะคะ
รองเท้าพี่ตูนศูนย์เนี่ยราคาปิดอยู่ที่หนึ่งล้าน

เก๋กู๊ดมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็เลยทำให้ยอดการประมูลรองเท้าสี่คู่
ได้เงินร่วมสมทบเข้าโครงการ เก้า คนละ เก้า อยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนั่นเองนะคะ
ซึ่งเป็นรองเท้าสี่คู่ที่พี่ตูนใช้วิ่งอยู่ที่โซนภาคใต้
ตอนนี้เรามาดูยอดการบริจาคทั้งหมดของวันนี้นะคะ
ทะลุแปดล้านแปดร้อยสามสิบสี่ล้านกว่าแล้วนะคุณผู้ชม
ก็ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะ
ตอนนี้วิ่งไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลกว่าแล้วอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ
วิ่งมาทั้งหมด สามสิบห้า วันเต็มๆ
แล้ววันนี้ได้เห็นภาพบรรยากาศพี่ตูนที่วิ่งอยู่ที่จังหวัดตากคุณผู้ชม

การเต้นไปกับชาวบ้านจังหวัดตากด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วน่ารักมากเลยนะ
ตอนนี้ก็ยอดอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
ทะลุ แปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่ตั้งไว้นะ

นี่น่าจะยังไม่รวมกับราคาประมูลรองเท้านะ

ตูนไม่ได้วิ่งผ่านแต่ว่ามีบรรดาเหล่าศิลปินนักร้องเนี่ย